แล้วก็สูญเงินกันไปมากมายยังคงต้องเตือนกันอยู่นะครับ
เพราะแม้ว่าจะย้ำเตือนกันหลายครั้งแต่ก็มีผู้ตกเป็นเหยื่อไม่เว้นวัน
อย่างช่วงนี้ระบาดหนักคือเรื่องของการโทรมาอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่
ต้องการตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินเพราะว่าผู้เสียหายนั้น
ยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจผิดกฎหมาย มีที่ไหนบ้างที่ตกเป็นเหยื่อ
หรือว่ามีที่ไหนบ้างที่เขาเจอเจอแล้วก็ออกมาสะท้อนปัญหากัน

แต่คดีนี้
สารมันออกไปแล้วนะคะ ถ้าวันนี้หมายศาลมาถึงหน้าบ้านคุณเนี่ย
ถ้าคุณไม่ทำการตรวจสอบดิฉันก็ช่วยอะไรคุณไม่ได้บอกก่อน หนูไม่ได้ทำจ
ริง ค่ะ ถ้า คุณ อะ ถ้าคุณอยากให้ให้ทางเราเนี่ย ตรวจสอบก็ตรวจสอบได้
ถ้าคุณจะทำการตรวจสอบเนี่ยเราจะหาวิธีที่เร็วที่สุดอันนี้ดิฉันจะต้อง
อัยการนะคะแล้วก็เพื่อระงับหมายจับคุณก่อน เบื้องต้นนะคะแล้วก็ คุยกับปปสด้วยนะคะพอตรวจสอบเสร็จแล้วเนี่ย ดิฉันก็เอาเรื่องของคุณเข้าห้องประชุมอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่คือคลิปเสียงการสนทนาระหว่างนางสาวก้อยนามสมมุติ
ที่อาศัยอยู่ในจังหวัดลำปางกับแก๊งคอร์เซ็นเตอร์

และแจ้งว่าเธอมีพัสดุส่งไปที่ปรายศนีย์จังหวัดเชียงราย
และเมื่อตรวจสอบพบข้างในกล่องมียาเสพติด

ขณะเดียวกันก็รับปากว่าจะช่วยเหลือ
โดยสอบถามข้อมูลส่วนตัวตลอดจนบัญชีธนาคาร
เพื่อโอนเงินที่มีอยู่ไปตรวจสอบและทำตามขั้นตอน
จึงหันไปปรึกษาและเธอจึงรู้ว่าถูกหลอก
เช่นเดียวกับที่จังหวัดอ่างทองนางสมใจมีมงคล
ได้เข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจภูทรเมืองอ่างทอง
หลังจากรับโทรศัพท์จากแก๊งคอร์เซ็นเตอร์แห่งหนึ่ง
พร้อมบอกว่าเธอมีหมายจับของศาลจังหวัดบึงกาฬ
และให้ติดต่อกลับไปยังหมายเลขโทรศัพท์
ซึ่งอ้างว่าเป็นเบอร์เจ้าหน้าที่เธอจึงติดต่อกลับไป
โดยเจ้าหน้าที่แจ้งว่าถูกดำเนินคดีในข้อหาฉ้อโกงเงิน
ของธนาคารกรุงไทยและตอนนี้ถูกออกหมายจับแล้ว

แต่ระหว่างที่คุยรู้สึกผิดสังเกต

จังหวัดบึงกาฬตกค้างอยู่ให้ติดต่อ ติดต่อเจ้าหน้าที่อะให้กด ศูนย์ แล้วก็กดศูนย์เลย แล้วก็ทางโน้นก็ติดติดเสร็จแล้วมีผู้ชายรับ ผู้ชายผู้ชายรับเสร็จแล้วก็ฮะ ครับครับอืม
ถามว่าติดต่ออะไรครับอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลย
ถามว่าบังเอิญว่าหมายเลขนี้โทรเข้าเครื่องเรา
แล้วบอกว่าเรามีหมายหมายสารตกค้างอยู่
อยากรู้ว่าเป็นหมายอะไรคงมี

เรื่องคุณไปกู้เงินธนาคารกรุงไทยตอนนี้ธนาคารกำลัง
จะฟ้องคุณ ว่าช่อโกงหรืออะไรทำนองเนี้ย แต่
พอเราฟังพวกนี้เราก็รู้แล้วว่ามันเป็นคำพูด
แตกต่างจากพันธ์ตำรวจตีหญิงจินตนาสุภาพ

อดีตผู้ช่วยพยาบาลโรงพยาบาลตำรวจ
ที่ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจนครบานบางเขน
หลังโอนเงินให้กับแก๊งคอร์เซ็นเตอร์จำนวนหนึ่งล้านห้าแสนบาท
พร้อมเล่าว่ามีเสียงผู้ชายโทรศัพท์เข้ามาที่เบอร์บ้าน

และบอกว่าเธอส่งพัสดุเป็นสมุดบัญชีธนาคารหลายเล่ม

ขบวนการฟอกเงินผิดกฎหมายก่อนวางสายไป
ไปไม่นานมีโทรศัพท์เข้ามาใหม่อีกสาย
อ้างว่าเป็นตำรวจจากจังหวัดพิศนุโลก

เธอเกี่ยวพันกับคดีและมีความผิด

ต้องโอนเงินให้กับเจ้าหน้าที่จากปปงสามคน

เธอจึงหลงเชื่อเดินไปที่ธนาคารโอน